เอาช่วงนี้ไปกันที่จังหวัดพยาวหน่อย
เขาบอกว่าพบกับผู้เท่าห้าแผ่นดิน
เป็นอดีตข้าราชการตำรวจคนหนึ่งนะครับ
อายุยืนถึงหนึ่งร้อยปีครับ

นั่งสิคะอายุร้อยกว่าปีแล้ว นาน

คุณพ่ออุ้ยเจริญหรือว่าร้อยตำรวจตรีเจริญ
ทิมยศอดีตข้าราชการตำรวจชาวจังหวัดพยาว
โอ้โหปัจจุบันนะครับอายุหนึ่งร้อยปีสามเดือนแล้ว
แม่ถ้าไม่บอกนี่ก็ดูไม่ออกใช่ไหมล่ะ
ว่าพ่ออุ้ยเนี่ยอายุเกินหนึ่งร้อยปีไปแล้วนะครับ
คุณเสรีทิศทิมยศ
ข้าราชการครูบำนานอายุหกสิบสามปี
ลูกชายของคุณพ่ออุ้ยเจริญเนี่ย
เล่าว่าพ่ออุ้ยเจริญเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองพัน
เกิดในสมัยราชการที่หกนะครับ
เรียกได้ว่าผ่านมาห้าแผ่นดินแล้วล่ะครับ

เป็นไงล่ะอยู่กัน ยืนยาวจริงอายุยืนมากเลยค่ะ
พ่ออุ้ยเจริญรับราชการเป็นตำรวจตั้งแต่ปี สองพัน
จนกระทั่งเกษียณอายุราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
แล้วก็สมรสกับคุณแม่อุ้ยบุญ
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วมีลูกกันสามคน
แต่เสียชีวิตไปสองคนจึงเหลือเพียงคุณเสรี
เป็นลูกคนที่สองที่ดูแลคุณพ่ออุ้ยเจริญอยู่นั่นเองครับ
ส่วนเรื่องสุขภาพของคุณพ่ออุ้ยเจริญนั้น
ยังแข็งแรงสายตาดีนะเขาว่าอย่างนั้น
และสามารถรับประทานอาหารได้ทุกอย่าง
แต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเดินไม่ค่อยไหวแล้ว
ในทุกวันนะครับ อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านดอนชัยตำบลหยวนอำเภอเชียงคำ ค่ะ
จังหวัดพยาวครับผู้คนในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้าน
ก็พากันมาเที่ยวหาแล้วก็เยี่ยมเยี่ยนตลอดเวลา

เป็นชาวเหนือใช่ไหม
อุ้ยคำคนแก่ อุ้ยคำคนแก่นี่ไง
นี่เป็นเพลง ใช่พ่อ อุ้ยแม่อุ้ยเป็นเสียงแบบแบบเหนือๆไงครับ อา ค่ะ
อายุยืนมากเลยแข็งแรงอยู่ด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้อายุยืนแบบนี้
เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลานต่อไปนานๆนะคะ